เขาบอกว่าป้องกันงูเข้าบ้านได้ศึกษาจากอินเทอร์เน็ต

พี่ต้องถามงูนู่น ครับ

ผู้พิญโยเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ

สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับ
พี่เป็นนักดับเพลิง แต่ทำไมมาจับพวกผมได้ครับ
จริงๆแล้วหลักๆมันงานดับเพลิงและกู้ภัยเป็นงานหลักของเรา
แต่อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นงานบริการช่วยเหลือประชาชน
บางทีมีปลาแรดตายนะครับเรียกเราไปฝังปลาแรด
บุ้งเข้าบ้านกิ้งก่าเข้าบ้านลิงอย่างเงี้ยครับ
มีครับมีการรับแจ้งจระเข้อย่างเงี้ยครับมีครับ

ที่เราต้องทำไปช่วยเหลือประชาชนครับก็ต้องไปครับ

ครับจะเป็นงูเหลือมซึ่งเป็นงูที่ออกไข่ใบละมากๆ
ฟองแล้วมาบางทีสองตัวบ้านเดียวกันครับ
อยู่บนขื่อตัวใหญ่มาก
จะเป็นงูที่มีพิษ เช่นงูเห่า งูสามเหลี่ยม
งูเขียวหางไหม้ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นงูเลี้ยง
อาจจะมีการหลุดครับ แล้วเราก็จับได้แต่ไม่เยอะครับ
เปอร์เซ็นต์น้อยครับ ตั้งแต่จับงูมา พวกผมเคยให้โชคบ้างไหมครับ
ไม่เคยเจอเลยนะครับซื้อไม่เคยตรงเคยบอกแม้กระทั่งคิดบอกว่า
จริงถ้าแน่จริงนะถ้ามีอิทธิฤทธิ์จริง ช่วยมาเข้าฝันนิดนึง
เชื่อไหมครับ สิบหก ปีเนี่ยไม่เคยมีเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ที่มาเข้าฝันบอกว่าเดี๋ยวจัดรอบพิเศษให้เลย
ถ้าบอกโชคสามตัวตรงตรงๆเนี่ยเดี๋ยวผมใส่รถกระบะไปปล่อยป่าโดยตรงเลย
พี่มีเคล็ดลับอะไรถึงกล้าจับพวกผมด้วยมือเปล่าครับ
การจับงูเนี่ยผมมีประสบการณ์มาประมาณ สิบหก ปีครับ
ช่วงแรกๆก็มีความกลัวแต่ด้วยที่เราทำงานตรงนี้
การใช้มือเปล่ามันเป็นเรื่องของการเรียนรู้
เรามาดูลักษณะในเรื่องของข้อบกพร่องของงูครับ
ทำให้เราสามารถจับงูได้นุ่มนวล
คือหลีกเลี่ยงในการใช้อุปกรณ์ซึ่งอาจจะทำให้งูได้รับบาดเจ็บได้ครับ
เรารู้จุดด้อยของเขา คือเขาจะสังเกตในสิ่งที่เคลื่อนไหวที่อยู่บริเวณใบหน้าจริงๆ
กดปุ่มครับผม กดปุ่มครับผม
สายตาเราอยู่กับเขาตลอดฉะนั้นเวลาเล่นงูเราจะอยู่กับเขาครับ
อยู่กันแค่สองคนครับเราจะไม่สนใจสิ่งที่เป็นรอบข้าง
ถ้าอย่างเงี้ยผมคุยแต่ขาผมไม่ขยับ มันคือความปลอดภัย
แต่ถ้าเราเคลื่อนไหวปุ๊บเขาจะสนใจ ทันที
กรณีที่เราเจองูเนี่ย ถ้าเป็นเดินเข้าไปถ้าไม่เห็นเนี่ยครับอันตราย
เหยียบเขาอาจจะฉกกัดได้ฉะนั้นการเคลื่อนไหวทำให้เขาตกใจแล้วก็กังวล
แล้วก็อาจจะฉกกัดเราจะใช้วิธีค่อยๆครับ
ค่อยๆก้าวถอยหลังอย่างช้าๆตาเราดูที่งูนะครับ
ทำให้เขารู้สึกไม่กังวลกับการเคลื่อนไหวของเราในการถอยออก
แล้วพ้นมาระยะในรู้สึกเราปลอดภัยแล้วนะครับ
แล้วก็บิดตัวครับแล้วเราก็ออกไปเลย
มันมีความรู้สึกทุกครั้งที่เราได้จับเนี่ยเราได้สัมผัสครับ
เราได้สื่อสารซึ่งกันและกันได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน

มีความรู้สึกกลัว มีความรู้สึกไม่อยากจะเจ็บ
ฉะนั้นการที่เราจับเข้ามาเป็นการนำออกมาครับ
ไม่ได้คิดที่จะไปทำร้ายเขาครับ ผมงูหลาม ส่วนเขางูเหลือม พี่แยกพวกผมยังไงครับ

จะเป็นลักษณะเป็นเขาเรียกว่าสอนดำนะครับ
ตั้งแต่ปลายปากถึงรังกะโหลกเส้นเดียวเล็ก

หูหลามลักษณะเป็นลายรูปลูกศรหรือรูปธนู

งูหลามเป็นงูที่ลายค่อนข้างสเปะสปะครับ

เห็นไหมเป็นรูเป็นรูเป็นรูเป็นลายครับ

จะเห็นจุดแตกต่างกันเพราะชาวบ้านมักจะเข้าใจผิด
ในวันนี้เราไขข้อปริศนาอย่างชัดเจนครับ

เคยโดนงูพิษกัดอยู่สามครั้ง

ครั้งที่สองนี่เป็นงูเห่า งูเห่านี่โดนลักษณะ
ไม่ได้เป็นการไปจับตามบ้านคือสาธิตให้เขาดู
ส่วนที่สามก็คือจะเป็นจงอางนี่บาดแผลยังอยู่เลยครับ

ให้ความรู้กับน้องๆที่เป็นนักดับเพลิงครับ
แต่สามเคสทุกอย่างมันมาจากสิ่งที่เราต้องเรียนรู้
เป็นกรณีศึกษาต่อไปทำยังไงเราถึงปลอดภัย
งูมีพิษติ๊กเลยครับงูเห่าหนึ่ง

เอาชนิดนี้มีพิษลักษณะแบบไหนดูเลยครับจำให้ได้
เพราะบางคนยังมีความเชื่อในเรื่องของงูสีดำลอยน้ำ
เลื้อยช้าเป็นงูที่มีพิษซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดครับ
แต่จริงๆแล้วเราใช้วิธีการจำแต่ละชนิด
งูสามเหลี่ยมครับเหลืองสลับดำนะครับ
แล้วก็เขียวหางไหม้ตัวสีเขียวความยาวแปดสิบเซนหางสีน้ำตาล
หัวเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ฮะจำแต่ละชนิดไป
กรณีที่ถูกงูกัดนะครับอันดับแรกหนึ่งล้างแผลให้สะอาดครับ
เคลื่อนไหวบริเวณที่ถูกงูกัดให้น้อยที่สุด
พิษกรณีกัดเข้าไปแล้วเอาปากดูดไม่ได้ครับไม่ได้ผล
นอกจากงูแล้วเราต้องศึกษาด้วยว่าโรงพยาบาลที่เราอยู่เนี่ยห่างไกลจากเรามากน้อยแค่ไหน
ระยะเวลาในการเดินทางรถติดเราจะได้เปลี่ยนว่ารถใหญ่ไม่ไป
เราเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะถึงหมอนั่นคือเราปลอดภัยแล้ว
พี่มีเคล็ดลับในการจับพวกผมแบบง่ายๆไหมครับ
การจับงูแต่ละชนิดมันมีความแตกต่างกัน
ฉะนั้นเราต้องหาวิธีในการจับเขายังไง
เราปลอดภัยด้วยงูปลอดภัยด้วยการจับครับดูนะครับ
เอาขวดไปดักด้านหน้ามันครับโหลปากใหญ่ๆอย่างดี
ถ้าเรากลัวครับเราจิ้มไปที่หางครับงูพวกนี้จิ้มครับ
มันจะเดินหน้าอย่างเดียวแต่ถ้าเรากลัวเราไม่ใช้นิ้ว
เราใช้ไม้ยาวๆก็ได้นะครับ แล้วก็ฝาข้างๆปิดครับ
เนี่ยครับมันจะเดินหน้าอย่างเดียวขวดเล็กมันดีอย่างครับ
ดีในเรื่องของการที่มันจะย้อนกลับมาถ้าโหลใหญ่มันเสี่ยงในเรื่องของการ
มันจะย้อนกลับมาหาปากได้เนี่ยฮะแล้วก็ปิดฝาเจาะรูเรียบร้อยแล้ว
ถ้าไปเจอที่บ้านนะครับจับง่ายเพราะว่าการใช้ขวดบางทีเราปลอดภัยครับ
หรือบางทีถ้าไม่เอาอุปกรณ์พวกนี้ไม่มีเรามีถัง เราใช้วิธีการเกี่ยวก็ได้ครับ
แล้วก็ใส่ถังก็โอเคก็ปลอดภัยมันมีวิธีรูปแบบการจับ
ที่ไม่ต้องไปใช้บ่วงรัดหรือไปตีมันตายเยอะแยะครับ
ฝากอะไรถึงคนที่เจอพวกผมบ่อยๆหน่อยครับ
เอากันจริงแล้วคนที่บอกว่างูเข้าบ้านเนี่ยผมอยากเปลี่ยนใหม่
เราไปเข้าบ้านเขาหรือเปล่าไปบุกลุกพื้นที่เขาหรือเปล่า
อย่างแรกครับต้องดูก่อนว่างูพาเพราะอะไร
บ้านเรารกไหม มีอาหารทางธรรมชาติไหมมีหนูไหมมีสัตว์อะไรบ้างที่เป็นอาหาร
เพราะที่ไปจับหลักส่วนใหญ่บ้านค่อนข้างจะลก
ไปเจอบางบ้านเข้าไปครับพี่รู้สึกอายจังเลย
บ้านพี่อะรกเอารกก็พี่ต้องทำที่
ไม่ต้องรู้สึกอายพี่ทำทั้งวันนี้เลยแล้วงูก็จะได้ไม่มา
โอเคว่าสุดท้ายแล้วก็ยังเจองูอยู่เหมือนเดิม
แก้ไขที่ดีที่สุดนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับ
ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาเข้าใจครับอยู่ร่วมกันครับ
ไม่ใช่อยู่ด้วยกันนะฮะต่างคนต่างอยู่หลีกเลี่ยงครับ
อยู่ที่ใครที่มันเพื่อความปลอดภัยแค่นี้พอครับ
เราก็มีความสุขอย่าไปดราม่าและอย่าไปเครียดมันมากครับ